ทีนี้พาไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหน่อยนะคะไปดูเรื่องเศร้ากันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสี่สิบปีนะคะ
เขามีอาชีพขับรถบรรทุกรับจ้างขนดิน
แล้วเขาก็ทำงานแบบนี้ค่ะปรากฏว่าจังหวะที่รถแบ็คโฮล
เนี่ย เอาดินเนี่ยจะใส่กระบะของเขาเกิดเหตุดินสไลด์นะคะพังลงมาคลืนเลย
แล้วดินไปทับรถบรรทุกหกล้อของเขา
เขาพยายามหนีตายออกมาจากรถแต่หนีไม่ทัน
สุดท้ายถูกฝังทั้งเป็นนะแล้วก็เสียชีวิต

ก็จะมีเสียงเพลงประกอบมาด้วยแต่ความจริงเรื่องมันเศร้ามาก

ดินเนี่ยพังถล่มลงมานะครับ
โอ้เนี่ยเนี่ย คนขับรถบรรทุกคันนี้เนี่ย

แต่จังหวะนั้นวินาทีนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
กองดินที่เป็นโอ้โห เนี่ยฮะ พะเนินเทินทึกเลย
มันสไลด์ลงมาแบบนี้ และเป็นฝั่งข้างคนขับพอดี เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะคุณภาคภูมิ ขนาดตัวรถบรรทุกยังโอ้โห
ยังแบบขยื่นเลยอะค่ะแล้วคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ความสูงของเนินดินเนี่ยสักประมาณสิบเมตรได้นะคะ
เป็นภาพที่เขาถ่ายออกมาจากทางตัวของด้านในห้องโดยสารของแบ็คโฮนะ
เป็นภาพมุมสูงนะฮะคือมองลงมาทีแรกผมเห็นคลิปยังคิดว่าเอ๊ะ
เหมือนรถของเล่นเลย เพราะว่าบรรทุกโอ้โหความจริงบรรทุกคันใหญ่นะ ใช่
ใช่มันดูเล็กไปเลย แต่เราเราดูจากภาพมุมที่เขาจับภาพไว้ได้เนี่ย
นั่นคือเหตุการณ์จริงเลยนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมาพยายามช่วยกัน
ในการขุดดินโกยดินออกเพื่อช่วยเหลือคนขับรถบรรทุกที่ติดอยู่ด้านใน
ใช่ค่ะใช้เวลานานกว่าหกชั่วโมงนะคะในการที่จะเอาโกยดินออกมาเนี่ย
สุดท้ายไม่ทันแล้วนะคะเขาเสียชีวิตค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณบ่อดินนาตกบ้านใสเขียว
ซึ่งเป็นท้องที่รอยต่อระหว่างหมู่สิบเอ็ดกับหมู่หกตำบลกำโลนอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยคือพยายามที่จะช่วยกันแหละค่ะเนี่ยนะคะเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันเอาดินออกไปพยายามนำร่างของคุณเสือหรือว่าคุณอภินันท์เจ็ดวรรณะเนี่ยออกมานะซึ่งเป็นเจ้าของรถบรรทุกหกล้อคันนี้แล้ว
ก็เป็นคนขับด้วยนะคะติดอยู่ข้างในสุดท้ายแล้วนะคะใช้เวลาหกชั่วโมง
จึงจะสามารถนำร่างของคุณเสือเนี่ยออกมาได้ ทีนี้คุณผู้ชมเนี่ยเป็นจังหวะที่นำร่างของคุณเสือออกมานะคะ
แต่ก็เสียชีวิตแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ บ่ายๆเย็นๆ ใช่ค่ะ สี่โมงเย็นของเมื่อวาน
จนมืดจนค่ำนะฮะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าเพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้หยุดเลย ใช่ค่ะ
ค่ะนะฮะ คือสภาพพื้นที่เนี่ยผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ บอกว่าอย่างนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น สมมติว่านี่คือกองดินตรงนั้นเลย เนี่ยค่ะ
ใช่ นะระหว่างนั้นนะฮะสิบเมตรตรงนี้นะครับ
ที่เป็นความสูงเนี่ยระหว่างที่ตักดินเนี่ยปรากฏว่า
ดินมันพังถล่มลงมา ค่ะสไลด์ลงมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอะค่ะ
แล้วโชคร้ายมาก ที่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นฝั่งด้านของประตูคนขับพอดี
ใช่ หนีไม่ทันค่ะ ลักษณะแบบนี้นะครับจังหวะที่ คนขับรถบรรทุก พยายามจะออกจากรถด้วยนะ
สุดท้ายไม่ทันนะครับก็เลยถูกดินเนี่ยฝังกลบอยู่
ใช้เวลาอยู่หกชั่วโมงนะฮะหกชั่วโมงนะครับ
ใช้รถแบ็คโฮมาตักดินออกโกยดินออกนะครับ
คือต้องทำด้วยความระมัดระวังด้วย ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่า
มันจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกหรือเปล่านะฮะ
อภินันจะอยู่ตรงจุดไหนด้วยนะครับ

เพราะว่ารักษณะของการเจอศพเนี่ย
มีหินก้อนใหญ่ทับอยู่ด้วย ค่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่า นายอภินันก็อาจจะรู้ตัว
อาจจะทันเห็นว่าดินสไลด์ลงมา
อาจจะพยายามเปิดประตูออกมา แล้วดินกับหินมันก็กระแทกเข้ามาเลยหรือเปล่า ใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นเรื่องของประตงประตูที่พังเสียหายแล้วก็ยุบมาถึงด้านใน
ก็เลยมีหินที่ทับตัวเขาอยู่ด้วย
ทีนี้วันนี้ค่ะเราไปบ้านของผู้เสียชีวิตนะคุณผู้ชม
ในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลนาซายอำเภอเมืองค่ะ
มีญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้านของผู้ตาย
ก็มาช่วยกันเตรียมสถานที่จัดงานศพ
ทำกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัว
โดยเฉพาะภรรยาของผู้ตายนะคะ แล้วก็แม่ของผู้เสียชีวิต
สองท่านเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาเลยนะคะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับภรรยาของผู้ตาย
ชื่อว่าคุณสุภาพรพิชัยอายุสี่สิบสองปี
คุณสุภาพรเล่าบอกว่ารถบรรทุกคันที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นของสามีสามีเป็นคนขยันทำงานมาก
รถคันดังกล่าวสามีใช้รับจ้างขนสินค้า
รวมถึงบรรทุกดินหินสายทำมาแบบนี้นานหลายปีแล้ว
จนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้
ซื้อที่ดินปลูกบ้านในพื้นที่กว่าสามไร่นะฮะ
เธอกับสามีเนี่ยมีลูกชายด้วยกันสองคน
คนโตเรียนอยู่ชั้นปห้าส่วนคนสุดท้องเนี่ยเรียนอยู่ชั้นปสอง
ก่อนเกิดเหตุเราก็ถามว่ามีรางสังหรณ์อะไรก่อนไหม
บอกว่าไม่มีลางอะไรเลยนะคะว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้ขึ้น
ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้รู้สึกเสียใจมาก

คือเสาหลักของครอบครัวแล้วตอนนี้คือเสาหลักไม่อยู่แล้ว
แฟนเป็นคนดีค่ะตรงที่เป็นคนขยัน ขยันรักครอบครัว คือจากคนไม่มีได้เลยแฟนสามารถสร้างให้ ในครอบครัวมีทุกอย่าง จะเป็นรถเป็นได้มีทุกอย่างจากที่ว่าไม่มี
ต่างไม่มีอะไรสักอย่างเลย แพนเป็นคนที่ดีมาก ถึงเขาจะเป็นคนรักลูกมากค่ะ แรงเป็นลางเป็นแรงก็ไม่มีค่ะ เราเองเนี่ยติดใจได้มากไหมที่ว่า อืมก็ติดใจได้มากๆก็ไม่ติดใจได้นะคะแต่ว่ารู้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุอะนะคะ แต่ว่าจะถามว่า สูญเสียครั้งนี้เสียใจไหมเสียใจมากค่ะมากที่สุด ทีนี้เจ้าหน้าที่ค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ว่าบริเวณดังกล่าวตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
จะเกิดจากความไม่มั่นคงทางธรณี
เนื่องจากว่ามีการขุดทำเหมืองบ่อดินขนาดใหญ่
ขับเข้าออกตลอดเวลานะคะก็เลยอาจจะทำให้เกิดรอยเลื่อน
เลื่อนไหลของหน้าดินแล้วก็พังถล่มลงมา
เบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งลงพื้นที่ตรวจสอบ
แล้วก็หาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ